ทุกผู้ชมครับมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งได้โพสต์คลิปของพี่อ้วนรีเทิร์น
พี่อ้วนได้คุยกับคุณเบิร์ตนะครับนี่ฮะแฟนของคุณแตงโมให้กำลังใจแล้วก็สวมกอด
หลายคนบอกเห็นแล้วนี่โอ้โห คือน้ำตาซึมเลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นภาพบรรยากาศในพิธีไว้อะไร
อันนี้น่าจะเป็นช่วงสองวันแรกดูจากสีเสื้อที่คุณเบิร์ตใส่นะคะใช่ไหม
รวมภาพการกอดกันด้วยนะ การให้กำลังใจกัน สำหรับผู้ที่มาร่วมงาน แสดงความอาลัยกับคุณแตงโม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่านอกจากคุณแม่แล้วก็พี่ชายแล้วเนี่ยก็คุณเบิร์ตนี่แหละ ที่หลายคนก็มากอดมาให้กำลังใจ ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกๆละวันศุกร์วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะฮะ ส่วนที่หน้าจอของท่านผู้ชมนะครับ ค่ะ เราก็จะให้เห็นภาพบรรยากาศในงานซึ่งก็เป็นช่วงที่น่าจะเดินทางกลับไปละ ค่ะใช่ค่ะ อืม นี่พี่อ้วนนะฮะ คือคุณกติกเนี่ยวันแรกที่มาวันศุกร์เนี่ย มาช่วงก่อนพิธีเริ่มเลย มาตั้งแต่บ่ายๆอะ นำช่อดอกไม้มาวางที่หน้ารูปของคุณแตงโมแล้วก็เดิน
ทางกลับไปตอนนั้นอยู่สักสิบห้านาที ค่ะ แต่วันนี้อยู่นานอยู่จนจบพิธีนี่นะฮะ